แต่ว่า เบรกนี้ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ในเรื่อง ของข่าวเช้าจริงๆนะคะกับการที่หลายคนออกมาปฏิเสธที่ไม่เอาแมทภี รนี ไม่ดู ละครขอเปลี่ยนตัวคุณ เออเออ ค่ะ คุณ
ที่กำลังถ่ายทำอยู่ขนาดว่าปีพระเอกแม่เหล็กอย่างณเดชน์คุกิมิยะ
ก็ช่วยไม่ได้ค่ะถึงขั้นที่แฟนละครพากันโหวตบอกว่า
จริงก็อยากดูนะแต่ขอเปลี่ยนตัวนางเอกได้ไหม
อะวันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐจะขอวัดกันคำต่อคำเลยละกันนะคะ
ทั้งการเปิดใจพี่ไก่วรายุทธ์ก่อนหน้านี้ว่ากระแสข่าวแมทสงกรานเนี่ยมันส่งผลยังไง
และความรู้สึกของแมทเองตอนนี้ที่ต้องเจอกับเรื่องหนักหนาสาหัสขนาดนี้ค่ะ
คนทั้งประเทศรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับตรงนี้เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราช่วยไม่ได้
เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตรงนี้เราก็บอกกับทางช่องว่าอย่ามาว่ากันนะ
อะไรที่เกิดขึ้นเราไม่ได้เป็นคนทำอะไรที่เกิดขึ้นคุณคงเข้าใจแล้ว
วันแรกของพี่ได้สองกว่า พอคุณน้องโพสต์ภาพวันเดียว เหลือ หนึ่งจุดเก้า อู้ยปลายสวรรค์ตก
ก็ต้องขอโทษด้วยถ้ามันเป็นผลกระทบจากแมทนะคะแต่แต่แมทว่าถ้าคนได้ดูละครนะก็จะเข้าใจว่าละครมันถ่ายมาหลายปีแล้ว
มันก็ด้วยการตัดด้วยที่ตัดเหลือเก้าตอนใช่ไหมคะแมทก็แมทก็ทราบจากช่องเหมือนกัน
ทางช่องก็โทรมาบอกว่าไม่ได้เป็นเพราะข่าวของแมทนะอะไรอย่างเงี้ทางช่องก็ให้กำลังใจ
แมทไม่ได้มีความตั้งใจที่จะแบบทำร้ายใครเลยจริง
อย่างที่ตอนนี้นะเธอบอกว่าถ้าเกิดว่าคนดูลดความโกรธแค้นลงสักหน่อย

การตอบสื่อนั่นเองนะคะเหมือนกันใจเขาใจเรานะคุณ
แล้วต้องบอกว่าปฏิเสธไม่ได้จริงนะว่าเรื่องนี้มันกระทบไปหมด
ละครเรตติ้งต่างเนี่ยถ้าจะบอกว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่ง
คุณเข้าไปคอมเมนต์ดิฉันอ่านแล้วรู้สึกว่าเออก็พอฟังได้อยู่นะ ยังไงคะ
อย่างที่แมทบอกเมื่อสักครู่ว่าละครมันถ่าย
ส่วนการตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระของตัวเอง
ที่ปักหลักวิกพระรามสี่มาตั้งนานถึงสิบห้าปี

เพราะว่าผู้ใหญ่ไม่ป้อนงานให้ค่ะ

อย่างที่บอกว่าผมได้คุยกับ

ว่าเราขอ อนุญาต

ผมว่าเรื่องนี้ต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินใจ

ไม่สามารถที่จะไปพูดอะไรได้

เรื่องกระแสตอบรับเป็นเป็นของทุกคน

ก็เข้าใจดีกว่า
เอาเป็นว่าเข้าใจกับทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ก็ต้องรอดูผลงานเรื่องอื่น

จะไปโทษตัวคุณแมทเองฝ่ายเดียวก็อาจจะไม่ถูก

บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะแมทแหละกระแสหลัก

ก็ละครมันอาจจะไม่โดนใจคนที่แบบ
ติดตามในยุคในสมัยนี้หรือเปล่านะคะ